สัญญาต้องเป็นสัญญา มาก็เพลงแรกเลยคุณผู้ชมค่ะพี่

แม่ผ่านมาเป็นเดือนน้ำมันยังไม่ลดเลยค่ะ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานี
ประสบภัยน้ำท่วมมานานหลายเดือน
และเคยสัญญาเอาไว้ว่าจะมอบเงินช่วยเหลือให้
เมื่อวานนี้ค่ะได้เดินทางไปทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เนี่ยพี่บินแล้วก็พร้อมด้วยคารวานของมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
เดินทางไปที่วัดสุปัตนาราวรวิหารค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมอบความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ชุมชนด้วยกันรวมแล้วก็สองร้อยครอบครัวค่ะ
ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะในการเดินทางไปเนี่ย
ซึ่งต้องบอกนะว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริง
มันเหมือนแบบมีคนมาช่วยพี่พลอยเชอรี่

ชีวิตมีความหวังขึ้นมารอคอยกันอยู่เนอะ
แล้วก็ความดีใจของชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ดูซะหน่อยที่มารอรับสิ่งของนะ
แล้วก็รับเงินเยียวยาครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ซึ่งพอพี่บินเดินทางมาถึงชาวบ้าน
ก็ตบมือกันต้อนรับเกลียวกาวเลย
มันดีใจสุดจริงมันมีคนมาช่วยเหลือแล้ว
อกจากนี้ค่ะพี่บินเนี่ยยังให้ค่าขนมเด็กด้วยนะ
คนละสองร้อยบาทกรุบกริบไปซื้อขนม

ที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้อย่างมากเลยค่ะ

ผ้าห่มเป็นผ้าห่มที่คุณภาพดีนะครับคุณภาพดีผมสั่งซื้อมาอีกห้าร้อยผืน นะฮะคุณภาพดีมากผืนใหญ่ แล้วใกล้หน้าหนาวแล้วเนี่ยโอ้โหอุ่นสบายแต่ขอร้องอย่างเดียวนะครับอย่าไปปูเล่นไพ่กันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ชาวบ้านน่ารักมากนะคะมา
ต่อแถวต้อนรับของเนี่ยด้วยความแบบว่าเรียบร้อยค่ะ

แล้วก็เงินที่นำมาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้
ส่วนหนึ่งก็มาจากที่พี่เอกพันธ์นะมอบมาให้หนึ่งล้านบาท
ตอนนั้นที่ควักมาจากเสื้อชูชีพไง
พี่น้องเขาให้กันขนาดนี้คุณผู้ชม

จากการขายป้ายทะเบียนรถของพี่แกนั่นแหละ
แล้วก็มาจากการที่เจ้าตัวนะทำเสื้อขาย

จะไม่เปิดรับบริจาคแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าไม่อยากเจอกระแสดราม่าคุณผู้ชมค่ะ
เปิดรับทีไรเนี่ยมีคนสงสัยตลอดเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็หาด้วยลำแข้งของตัวเองก็แล้วกันคุณผู้ชม

ช่วยเหลือกันสองร้อยกว่าครอบครัวที่อุบลราชธานี
มันเป็นน้ำใจมากกว่าเนาะตัวเลข
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะป้ายทะเบียนอะไรได้ตั้งหนึ่งล้านบาท
เป็นป้ายทะเบียนเลขสวยคุณผู้ชมค่ะ

เก้าเก้า ก็เลยได้ราคาเยอะหน่อยกันไง